ในช่วงสิ้นปีแบบนี้ก็จะมีการปาร์ตี้ในครอบครัว
ก็จะมีการซื้ออาหารไปทำกินกัน

ไปทำกินพอจะทำนะไปแกะดู
โอ้โหในท้องปลาหมึกนั้นมีปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมด

แล้วเธอก็ไปโพสต์ลงโซเชียลใช่ไหม
เตือนภัยกลงโพสต์แป๊บนึงนะ
มีคนโทรไปบอกว่าเดี๋ยวมึงจะโดน

ข่มขู่หรือเปล่าหรือยังไง เธอก็ด่าแรงเหมือนกัน

ต้นเรื่องเริ่มจากผู้หญิงคนนี้โพสต์ลง

แล้วก็บอกว่าเนี่ยเตือนระวังกลง

บอกว่าเตือนภัยกลงเตือนภัยกลง

แม่ค้าสาระจุดจุดสองพัน

ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทโดนยัดไส้ด้วยปลา

จุดแบบนี้น่าจะได้

น่าจะได้รับประทานกูครั้งเดียวแหละ

จังหวัดพังงานะครับในโพสต์เขาไม่ได้เซ็นเซอร์นะ

ผู้หญิงคนนี้เขาก็ชื่อนางสาวพระวรรณผู้สกุลนะฮะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าก็ซื้อมาจะทำกับข้าวกินฉลองปีใหม่
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่เพราะปลาหมึกสิบเอ็ดตัว
พบปลาตัวเล็กอยู่ในท้องปลาหมึกทุกตัว
นับได้เนี่ยบางท้องของปลาหมึกบางตัวนะมีปลาเล็กถึงสิบเก้าตัว
น้ำหนักรวมทั้งหมดทั้งมวลที่นับได้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
นะก็นำไปโพสต์ไว้ว่า นี่มันน่าจะเป็นกลงของพ่อค้ามากกว่านะครับ
ฉวยโอกาสช่วงของเทศกาลปีใหม่
หลังจากเธอโพสต์ไปมีคนโทรมาบอกว่าเดี๋ยวมึงจะโดนนะ
โทรไปขู่อย่างนี้นะทั้งที่เธอนะจำหน้าแม่ค้าคนขาย
ไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนไหนอยากจะบอกว่าถ้าเกิดทางร้านไม่ได้ทำ
ก็ไม่ต้องเดือดร้อนสิเพราะคนที่เดือดร้อนคือเป็นเธอ
ไม่ใช่เหรอนะที่เสียเงินซื้อปลาหมึกโดนยัดไส้แบบนี้นะฮะ
ต่อมาก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเข้าไปโพสต์ข้อความในกลุ่มเฟซบุ๊ค
ว่าตะกัวป่าบ้านเราบอกว่าโพสต์นี้ซื้อจากร้านผมเอง
ผมยอมรับผิดทั้งหมดแต่ผมบอกเลยครับผมไม่ได้ยัดไส้
อย่ามาทำให้เสียหายหายแค่มาบอกว่าหมึกของผมเนี่ยมันมีปลายัดไป
ทั้งสิ้นผมขายของซื่อตรงตลอดเจอแบบนี้ก็เหนื่อย

พ่อค้าคนนี้ให้ข้อมูลบอกว่า
หึกอวนดำเนี่ยมันมีการจับปลาหมึกด้วยวิธีการล้อมอวน
ทำให้ปลาตัวเล็กตัวน้อยมันตกใจ

แล้วปลาตัวเล็กที่มันเห็นในภาพเนี่ยมีราคาถึงหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ถ้าต้องมาเสียเวลาในการยัดใส่ท้องปลาหมึก
เขาบอกว่ามันไม่คุ้มหรอกมันมีราคา
จะไปยัดทำไมปลาก็ขายได้ปลาหมึกก็ขายได้
สู้เอาปลาหมึกมามาขายแยกดีกว่า
ดีกว่าประยัดท้องป่าอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร
เคสแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นนะคะ

เรื่องปลาวิ่งเข้าท้องปลาหมึกที่หลายคนพูด
เรื่องนี้จริงอาจารย์เจตเคยลงไว้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวหาเจอแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชม